คุณผู้ชมคะช่วงวันหยุดช่วงเทศกาลก็ต้องระวังนะ
โจรยกเขามาและมีสองเรื่องที่จะมาเล่าให้ฟัง
ที่ชนบุรีเนี่ยมีกล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้
คนร้ายปีนเข้าปีนออกอยู่สามรอบอะค่ะ
แล้วก็ขโมยทรัพย์สินไปเป็นจำนวนมากเลยนะคะ
ส่วนที่อุดรธานีก็มีเขยฝรั่ง ค่ะ
เขาเป็นช่วงคริสต์มาสพอดี
แล้วก็แหมโจรขึ้นบ้านเขาวันคริสต์มาสไปยกเขา

ทรัพย์สินที่โดนขโมยไปนะเป็นแสนเลย
ไปดูที่ชนบุรีก่อนคุณผู้ชมไปดูภาพจากกล้องวงจรปิด
เหตุการณ์ที่คนร้ายยกเขานะคะเนี่ยค่ะ
เป็นหอพักคุณผู้ชมภายในซอยอยู่แล้วรวย
หมู่สามตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองชนบุรีเป็นผู้ชาย
เขาปีนรั้วด้านหลังหอพักไปขโมยของ
อย่างที่บอกปีนเข้าออกเข้าออกอยู่สามรอบ
นายทัศนะพิมพ์สกุลเจ้าของหอพักก็เล่าว่าคนร้ายเนี่ยรื้อค้นทรัพย์สิน

ของที่ถูกขโมยไปมีทั้งคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหนึ่งเครื่อง
โทรศัพท์มือถือสองเครื่องโทรทัศน์สามสิบสองนิ้วหนึ่งเครื่อง
เงินในกระปุกออมสินพระเครื่องก็เอาไปนะคะ
ตำรวจเชื่อว่าคนร้ายน่าจะไปดูต้นทางอยู่หลายคืนแล้วล่ะ
แล้วก็ลงมือก่อเหตุคือช่วงวันหยุดช่วงคริสต์มัส
ก็คนร้ายอาจจะคาดว่าคนน่าจะไปเที่ยวคนน่าจะไม่อยู่

ตำรวจภูทรเมืองอุดรธานีเข้าไปตรวจสอบเป็นเหตุการณ์ลักทรัพย์เหมือนกัน
นี่ที่บ้านเลขที่ยี่สิบสี่หมู่สิบเอ็ดบ้านโนนผู้ทอง
เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวไม่มีรั้วค่ะ
เป็นบ้านของนางเจียมขันผาจวงและสามีชาวอังกฤษเคยฝรั่ง
เนี่ยค่ะก็ไปตรวจสอบหน้าต่างบานเลื่อนมีร่องรอยถูกงัดแงะนะคะ
นางเจียมขันเล่าว่าเขาจัดงานฉลองคริสต์มาสกันอยู่กับญาติญาติ
แล้วก็ดื่มเหล้ากันไปด้วยเล็กน้อย
พอตีหนึ่งจะเข้านอนสามีตื่นมาตีสี่อ้าว
บ้านถูกงัดของหายเพียบ
สร้อยคอทองคำสองบาท
แหวนทองสองสลึงสองวง
เลสข้อมือน้ำหนักเนี่ยสองบาท

รวมเนี่ยหลักแสนของหายไปเป็นแสนเนี่ยค่ะ
ช่วงคริสต์มาสก็เนี่ยนะก็ฉวยโอกาสเนี่ยเข้าไปยกเขาแบบนี้ต้องระวังนะคะ
ฝากบ้านไว้กับตำรวจได้นะสำหรับใคร ที่จะไม่อยู่บ้านในช่วงเทศกาลนะคะ อืม